ไม่มีเวลาจะเศร้าทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่กันอย่างมีความสุขด้วยกันสองแม่ลูก
อย่าอายที่จะเปิดตัวเรามีลูกเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้
มีวันหนึ่ง กลับมาบ้านแล้วรู้สึกว่าลูกอะไม่ปกติ เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่สบตาเราเขาไม่สื่อสาร
ก็มีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ที่สุดพอพาไปพยาบาลบอกว่าคุณหมอออกเวรหมด

คุณหมอบอกว่าน้องสมองขาดออกซีเย็นนะ
จะมีอาการสมองฝ่อหรือว่าไม่ค่อยปกติ
ก็คือกลายเป็นคนกล้ามเนื้ออ่อนแรง

ตั้งแต่นั้นก็คือเราต้องกลายเป็นว่า
ทุกอย่างที่ที่เราเราทำเนี่ย

ก่อนหน้านี้ก็ทำงานทั่วไปค่ะ
ทำบริษัทเกี่ยวกับตกแต่งภายใน
การทำมันของเราก็คือต้องปรับเปลี่ยนหมด

เราก็ต้องไปหางานกลางคืนทำ
เช่นทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาด

เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นอย่างนั้น

โรงแรมเล็กโรงแรมน้อยไปรับเข้าเวร

พอโควิดทางโรงแรมก็ปิดหมด

ต้องออกมาเพราะว่าถ้าเกิดเราลูกเราติดโควิด
หรือว่าตัวเรามาติดโควิดมาสู่ลูกเนี่ย

ตัดสินใจปรับเปลี่ยนงานเลย
เราจะตั้งต้นไปที่ตลาดก่อน
ไปดูว่าใครเขาขายอะไรกันทำอะไรกัน
ที่เราพอจะทำได้ตามกำลังของเรา

ก็เลยเริ่มต้นมองหาต้นไม้แถวนี้แหละ

แล้วพอดีดูในยูทูปบอกว่าทำปุ๋ยเปลือกไข่

เขาอยู่ข้างร้านขายอาหารตามสั่ง
ก็เลยบอกเขาบอกช่วยขอเปลือกไข่เขาได้ไหม

เราก็เลยเริ่มต้นทำเปลือกไข่

ทำเสร็จแล้วก็มากรอกใส่ถุง

วันหนึ่งบางทีขายได้สักห้าถุงหก

มีรายได้เข้าบ้านร้อยกว่าบาท

เขาก็จะทำท่าทำทางว่าไม่เป็นไรหรอก

ทำให้เขาเหมือนกับให้กำลังใจเรา
ไม่เคยงอแงไม่เคยร้องไห้

ทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่กันอย่างมีความสุข

มันเกินกับมัน

ว่าวันที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ยเขาจะอยู่ยังไง
ก็ต้องหาทางหาทางดิ้นลนไปถึงวันนั้น
ก็อยากจะฝากคนที่มีลูกพิการนะคะ
อย่าอายนะคะที่จะพาลูกออกไปข้างนอก

เรามีลูกเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้

อย่าปล่อยให้น้องแบบนอนซึมเศร้าอยู่อย่างนั้น

เขาก็ต้องการออกไปดูอะไรข้างนอกบ้างอะไรอย่างนี้
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับแม่กบเลยนะคะ

เริ่มต้นมาก็ได้เห็นความแข็งแกร่งแล้ว
กบบอกไม่มีเวลามานั่งเสียใจ
ไม่มีเวลาเศร้าไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องอื่น
ว่าทุกวันนี้จะทำยังไงให้มีความสุขไปด้วยกันนะคะ
ต้องก็เชื่อว่าความรักความเสียสละของแม่กบเนี่ย
ลูกสาวคุณแม่จะรับรู้ได้อย่างแน่นอนนะคะ

หรือว่าอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กับแม่กบนะ
ก็เข้าไปอุดหนุนกันได้นะคะ

หรือว่าต้นไม้ของแม่กบนะคะ
อุดหนุนกันได้ที่ซอยเอกชัยสามเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร

ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม แปด สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง นะคะ